มาอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณของชาวอีสานเหมือนกัน
แต่เป็นอีสานทางด้านตอนบน

คุณผู้ชมเขามีพิธีการสื่อสารระหว่างคนกับวิญญาณที่เรียกว่าพิธีเหยา
เขาทำกันทำไมทำอย่างไรไปดูกันค่ะ

เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีเหยาวนะคะ
พิธีของเขาเนี่ยคือเป็นพิธีของชาวผู้ไทยหรือภูไทยค่ะ
ก็คือคนที่อยู่ในภาคอีสานแถบตอนบนจังหวัดกาลสินมุกดาหารสกลนครแล้วก็นครพนม

พิธีนี้นะคะจะนิยมทำกันมากในจังหวัดที่มีคนผู้ไทยอาศัยอยู่
เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นพิธีกรรมหนึ่งในการช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยของคนในชุมชนภูไทย
คำว่ายาวหรือพิธีเหยาวเนี่ยหมายถึงการติดต่อสื่อสารระหว่างคนกับผี
แล้ววิธีการสื่อสารคือเขาจะใช้ดนตรี
ที่ร้องที่รำกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าจังหวะหมอลำหรือว่ากลอนลำ

ใช่เป็นกรอนลำของเขาแล้วก็ต้องมีแคนด้วย
แคนประกอบให้จังหวะกันด้วยนะคะ
ส่วนประเภทของพิธีเหยาวเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทด้วยกันนะ
ก็คือหนึ่งการเหยาเพื่อคุมผีออก
ยาวเพื่อให้ขวัญกำลังใจ เออ

และสี่เหยาเพื่อเลี้ยงผีนะคะ
ก็คือที่เราชมอยู่นี้เป็นการเหยาเพื่อเลี้ยงผีนะคะ
ชาวบ้านเขาทำพิธีเหยาวเนี่ยเพื่อเลี้ยงขอบคุณผีบรรพบุรุษ
ที่ช่วยปกป้องคุ้มครองคนในชุมชนให้สงบสุข
ไม่มีเรื่องที่เป็นเหตุเพศภัยหรือว่าอันตรายเกิดขึ้นในชุมชน
แต่เขาจะทำแบบนี้ปีละครั้ง
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าหาดูได้ยากนะคะ

ชาวบ้านเขาก็แต่งตัวแต่งกายชุดภูไทย
เป็นเอกลักษณ์ของเขามาจัดพิธีร่วมกันแบบนี้
ถือว่านำประเพณีนำพิธีกรรมโบราณมาให้เราดูเป็นความรู้ด้วยนะคะ

เพราะคนที่ไม่ใช่แคนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้

คนที่ไม่ใช่แคนไม่มีแต่เนี่ยดีนะถือว่าแคนมาเยอะแบบ
ไม่เป็นไรผ่านไป ไม่แคร์